บ่อยมากเล่ากันบ่อยมาก

เด็กติดอยู่ในรถ อ้าวมาอีกแล้ว
คุณแม่ปล่อยลูกทิ้งไว้ในรถ
อายุเพียงแค่ขวบกว่าเอง
ปล่อยลูกทิ้งไว้ในรถเพราะคิดว่า

คำว่าแป๊บเดียวแบบนี้เป็นข่าวมาแล้ว

นี่ก็เหมือนกันคุณผู้ชมเกิดที่จังหวัดชนบุรีค่ะ

ก็ต้องงัดนะคะก็ต้องช่วยกันอีกแล้วค่ะ
เหตุเกิดที่บริเวณร้านสะดวกซื้อเลยค่ะ

แม่ของเด็กทั้งพนักงานร้านสะดวกซื้อคุณเห็นไหมมาลุมรุมล้อมรถคันนี้
เพื่อจะเรียกหนูน้อยวัยขวบกว่าที่ติดอยู่ในรถบอกให้เปิดประตูลูกเปิดประตู
พยายามงัดกระจกแบบนี้คือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันไม่ใช่ว่างัดได้นะ
ยากนะคะคุณแล้วรถแบบสมัยใหม่เดี๋ยวนี้นะความปลอดภัยมันก็เยอะไงคะ
คุณแม่กับพนักงานเนี่ยก็ช่วยกันเรียกน้องส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ช่วยกันงัด
ทำกันทุกหน้าที่ค่ะเท่าที่จะทำได้สุดความสามารถกันไปเลย
ส่วนหนูน้อยที่ติดอยู่ในรถนะคะยืนยิ้มหวานให้แม่อยู่นึกว่าแม่ยืนส่องกระจกเล่นด้วย
เนี่ย ดูสิอะไรแม่แม่ก็มาสิแม่ก็เข้าสิ
ยังไม่รู้เรื่องนะคะว่าตัวเองเนี่ยไปโดนปุ่มล้อ

คุณพ่อของน้องเนี่ยนะคะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเขาลงจากรถจะไปซื้อนม
แล้วก็ไปซื้อของใช้ในร้านสะดวกซื้อเนี่ยค่ะ

ก็ปล่อยให้ลูกสาวเนี่ย

นั่งอยู่เบาะหน้าเพียงลำพัง
แต่ด้วยความสนตามภาษาเด็กคุณ
ลูกสาวก็เดินข้ามเบาะไปข้ามเบาะมาแบบนี้
แล้วก็ดันเอามือไปโดนปุ่มล็อกประตูอัตโนมัติไง

ก็เลยโอ้โหพยายามทุกวิถีทาง
สรุปตามเจ้าหน้าที่มาช่วยนะคะก็ช่วยกันสักพักแหละ
สุดท้ายอย่างที่เราเห็นในภาพก็คือพาหนูน้อยออกมาจากรถได้ลง

ฝากผู้ปกครองทุกท่านนะจ๊ะไม่กี่วินาที
เพียงแค่คุณคิดเนี่ยจริงมันก็ผิดแล้วนะ
ไม่อยากให้ใครเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ
คุณผู้ชมเราเล่ากันบ่อยมากไม่แพ้อุบัติเหตุเห็นไหม
บางทีนะคุณผู้ชมถ้าเกิดปล่อยให้น้องเขาอยู่ข้างในอากาศ
มันร้อนอบอ้าวอย่างนี้น้องเกิดแบบหมดสติไป
อันนี้ก็น่าเป็นห่วงจริงเพราะยิ่งเดือนนี้เมษา
โอ้โห บอกประเทศไทยอยู่บนกระทะหรือเปล่าร้อนขนาด